มีการเรียกไปสอบปากคำเป็นครั้งที่สองนะครับ
สำหรับคุณฮิปโปนะฮะที่สพเมืองนนทบุรี
คือเธอออกมาเธอบอกยังมีข้อสงสัยหลายอย่างเลยจ้ะ
และเชื่อว่าแตงโมไม่โง่ไม่เปรี้ยวไม่ไปปัสสาวะที่ท้ายเรือแน่

นายฉันชนะยิ้มฉายหรือว่าฮิปโปนะครับ
เขาเป็นผู้จัดการส่วนตัวอีกคนหนึ่งของคุณแตงโมนะ
ให้สัมภาษณ์หลังจากเข้าพบพนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรี
เพื่อให้ปากคำเป็นครั้งที่สอง
หลังจากมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับในอู่จอดเรือ
แล้วก็เป็นคนแรกนะที่ได้พบกับคุณกติก
ที่โทรศัพท์มาขอความช่วยเหลือให้ค้นหาคุณแตงโมนั่นแหละ
นี่คือกล้องวงจรปิดที่หน้าอู่จอดเรือ
ฮิปโประบุบอกว่าทราบจากกระติกเพียงว่าแตงโมตกเรือ
ขณะไปปัสสาวะท้ายเรือ โดยยังไม่เชื่อในคำให้การของทุกคน ค่ะ
ว่าเป็นความจริงทั้งหมดและยังมีประเด็นที่รู้สึกว่ามีพิรุษ
และข้อสงสัยหลายอย่างส่วนการที่แตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือนั้น
เชื่อว่าเป็นเรื่องยากแม้ว่าแตงโมจะเคยปัสสาวะบนรถจริง
แต่ครั้งนั้นเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวแล้วค่อนข้างจะมิดชิด
ต่างจากบนเรือลมก็แรงผู้ชายข้างบนเรือก็เพิ่งรู้จัก
อีกทั้งการแต่งกายของคุณแตงโมวันนั้นเป็นชุดยาว
แล้วก็ยากต่อการปัสสาวะนะฮะหากเป็นเธอเธอบอกว่าเธอไม่ทำอะ
เธอใช้คำพูดว่าแตงโมไม่ได้โง่ไม่ได้เฟียสขนาดนั้นครับ ในฐานะดาราหรือผู้หญิงคนหนึ่ง
ส่กระโปรงยาวต่อให้ถก มันก็ต้องเปียก แล้วเก่งขนาดไหนที่สามารถจับตามที่เขาบอกได้อะ ขนาดฉันขนาดฉันมีงวงนะ เอาแค่งวงฉันมาคล้องฉันยังไม่กล้าเลย ถ้าจริง ๆเขาเยี่ยว ครับ
คิดว่าไม่น่าเยี่ยวบนเรือ ลมแรงขนาดนั้นเยี่ยวเยี่ยวไม่กระเซ็นเหรอคะ
พี่กติกมันเกิดอะไรขึ้นนะพูดมาเถอะขอร้องเถอะ
แค่แค่อยากรู้เฉยว่าความจริงมันคืออะไร
เพราะว่าสุดท้ายนะตอนนี้เราเชื่อว่าคนที่นั่งฟังทั้งประเทศ
คงรู้ว่าอะไรจริงอะไรปลอม
คุณฮิปโปยังตั้งข้อสังเกตว่า คนที่อยู่บนเรือ มันก็มี มัน
น่าจะได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากคุณแตงโมนะ

และการที่คนบนเรือหายไปหนึ่งคนเนี่ย
กว่าจะมาเข้าพบพนักงานสอบสวน
แล้วให้การไปในทิศทางเดียวกันนั้น
ไม่แน่ใจว่าไปคุยกันมาก่อนแล้วหรือเปล่า
ตกลงแนวทางกันมาก่อนแล้วหรือเปล่า
เพราะว่าจะได้ให้การตรงกันนี่เป็นข้อสังเกตของคุณฮิปโปนะ
ส่วนตัวคุณฮิปโปเชื่อว่ามีบางอย่างที่บอกไม่หมด

แตงโมไม่เคยเล่าเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนบนเรือกลุ่มนี้ให้ฟัง

รวมถึงแชทที่ให้การว่านั่งท้ายเรือแล้วเห็นแตงโมเป็นคนสุดท้าย

เธอบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นผู้จัดการอีกคนนึง

แต่สองคนนี้เขาบอกไม่สนิทกัน
ประโยคที่สำคัญนะมองว่ากระติกยังพูดไม่หมด
นอกจากคุณฮิปโปบอกแบบนี้ใครบอกอีกล่ะ
คุณแอนนาก็บอกแบบนี้คุณโบทีเคก็พูดเหมือนกัน

ความจริงคืออะไรพูดมาให้หมดนะคะคุณผู้ชม